หนึ่งว่า โดยปกติแล้วเนี่ยน้องภาคินจะเล่นน้ำตรงนั้นเป็นประจำไหมครับ

ใช่ก็คือแม่ไปซักผ้าน้องก็ไป
ใช่เวลาแบบตากับยายเขาไปอาบน้ำเนี่ยถ้าน้องเห็นน้องก็จะวิ่งตาม
เขาชอบไปเล่นน้ำตรงนั้นเหรอครับ โดยปกติ
ก็ถ้ามีคนใหญ่ไปเขาก็ไปได้
ทีนี้จากเส้นทางตรงนี้ไปจุดที่เจอน้องเมื่อเช้า
คุณแม่มีความคิดยังไงบ้างครับจ้ะ
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าคือแม่ก็อยู่ตรงนี้มานานเนาะ
คือแม่ก็เคยเล่นน้ำแหละเอาพูดตรงๆแม่ก็รู้ว่าน้ำมันไหลแรง
ก็คือเด็กตัวแค่นั้นมันก็มันก็ไปได้ไกล
จ้ะ อืม ก็คือเหมือนกับว่าคุณแม่เองก็ไม่ได้ติดใจในส่วนในส่วนจุดที่ไปพบ

ใช่ ใช่ น้อง ทีนี้อะครับ มันจะมีในส่วนของ กระแสสังคมที่เคยมองคุณแม่
เรื่องที่บอกว่าเขาตั้งใจเอาเราเอา
น้องไปลักพาตัวอะไรอย่างเงี้ย จนถึงตอนนี้มันมันพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตกัน ใช่
แต่ก็คือแม่ก็ยืนยันตั้งแต่ที่แรกเนาะว่า
แม่ไม่เอาลูกไปขายแม่ไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอก
ใช่ก็คือมันก็แล้วแต่คนเขาจะมองจะคิดอย่างเนาะ

แต่ร่างที่เจอเมื่อเช้ายังเรายืนยันว่าคือน้อง ใช่
ใช่ก็คือ ที่เราเจอยืนเราเห็นเพราะว่าคือ
ที่แรกแม่ก็ไม่มั่นใจเต็มร้อยนะ

แต่ว่าคือส่วนสูงลักษณะคือใช่น้อง
แต่พอกลับเนี่ยเอาน้องพลิกขึ้นมาเนี่ย
แม่ก็มั่นใจว่าเสื้อตัวที่น้องใส่

คือชุดที่น้องหายกับชุดที่เจอ วันนี้คือชุด เดียวกัน ใช่ใช่ ใช่ ใช่ มัน
มันมีความแปลกไหมฮะ
เพราะว่าไอ้จุดที่เลี้ยวเข้าไปในคลองย่อยตรงนั้นน่ะ

มันมันก็ไม่แปลกนะ เพราะว่า
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือหลังจากนี้ยังไงครับคุณแม่
เอารับร่างน้องพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือเราพรุ่งนี้เราจะเราจะไปรับน้อง
รอเจ้าหน้าที่เขาโทรมาว่าจะไปกี่โมง
แล้วก็ไปรับน้องแล้วก็เอาน้องมาสวดที่บ้าน
มาทำพิธีที่บ้านแล้วก็ไปเผาที่วัดท่าคอย
จะมีพิธีในส่วนที่บ้านเนี่ยทั้งหมดกี่คืนอะไรยังไง
ได้วางแผนหรือว่าพูดคุยกับทางคนในครอบครัวยังไงบ้าง
เห็นตาเขาบอกว่า คืนเดียวนะ
เพราะว่าน้องก็ก็ง่ายๆคือน้องก็เปื่อยแล้วอะ
เราก็ไม่อยากเอาน้องไว้นานไงใช่

ถ้ารับพรุ่งนี้ก็รดน้ำก่อนแล้วก็
ก็คือน่าน่าจะคือไปรับพรุ่งนี้

แล้วก็มาสวดพรุ่งอีกพรุ่งอีกมื้อลืนก็น่าจะเผา
จะเป็นวันพฤหัส วัดอะไร ใช่

ใช่

แม่ก็ออกมาดูก็ไม่เห็นน้องเห็นแต่หมาสองตัว